คุณเมพิชชนาเธอโสดเธอเนื้อหอม
ตอนนี้ใครก็รุมตอมรุมจีบนะคะ
จะบอกเลยว่ามีแต่สิ่งดีเข้ามาหลังจากที่เธอโสด
และบอกเลยว่านุ่มเนี่ยรุมขายขนมจีบกันเป็นแถวเลยทีเดียวเชียว
อาจจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าคู่แข่งเยอะนะจ๊ะ

อย่างที่บอกไปว่าล่าสุดมีหนุ่มไดเรคไอจีเข้ามาจีบกระหน่ำค่ะ
เมย์ยอมรับนะคะว่าส่วนใหญ่เอาจริงก็เป็นแฟนคลับแหละเข้ามาแซวด้วย
คุกกี้คือเธอไปรับประทานอาหารที่ร้านเนี่ยร้านนี้เขาจะมีคุกกี้เสียงทายกันว่าอย่างนั้นนะคะ
ก็ในคุกกี้เนี่ยเขาก็เขียนมาประมาณว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้พบกับความรักอะไรที่แบบปรารถนาไว้อะไรประมาณนี้

หรือว่าจะเป็นคุณกึ้งเฉลิมชัยของดิฉันอีกแล้ว
อาจจะใช่หรือเปล่าไม่รู้ เขาไปผัวพันกันอีกแล้ว
บอกว่าจะแย้มสถานะสำหรับกึ้งเฉลิมชัยพักนี้เห็นสนิทสนมกันเกินพี่เกินน้องไปหรือเปล่า
ก็มีคนเข้ามาคุยบ้าง
ก็มีที่ที่แบบเออแบบ

จะเข้าตาเข้าใจหรือชอบใจถูกใจอะไรก็ไม่เอา
ขอดูพ่อแม่ก่อนอย่างเดียวเลยค่ะใช่แล้ว
อันนั้นไปทานอาหารจีนแล้วก็ให้มา

ก็เชื่อก็ดีนะเพราะว่าเขาทำนายดีเราต้องเชื่อไว้ก่อน
กี้บอกว่าอะไรที่ปรารถนาก็จะเกิดขึ้น
นาอะไรอยู่ไม่บอกแล้วกัน

ไม่ได้ชอบคนแก่ค่ะไม่เคยชอบคนแก่เลย
พี่กึ้งนี่สนิทตั้งแต่เด็กแล้วค่ะเป็นพี่น้องกัน

ตอนนี้เมมมีความสุขกับชีวิตตอนนี้มากเลย
รู้สึกว่าแบบเราแบบมีเวลาให้ตัวเองเยอะขึ้น
รักตัวเองมากขึ้นอยู่กับเพื่อนเยอะขึ้นอยากไปไหนไป ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณเมพิชนาธิสวยขึ้นจริงนะคะ

อาทิตย์ก่อนเห็นขึ้นมาลัยไทยรัฐโอ้โหแจ่มมากจริงนะคะ
และด้วยความสวยสดของนางค่ะนางก็ว่างนะคะ
ไปกับวุ้นเส้นค่ะบินลัดฟ้านี่แหละค่ะไปลอนดอนไป

เพิ่งคลอดลูกคนที่สาม ลูกดกจังเลยนะพอลล่านะคะ แล้วเพื่อนๆบอกว่าตามไม่ทันแล้วนะเอาไป
ฟังหน่อยค่ะ จ้าอุ้ยน่าเอ็นดูเชีย ที่ไปอังกฤษล่าสุดคือแบบ แบบไม่อยากอยู่เมืองไทยคนเดียวเพราะว่าแบบทุกคนไปกันหมด
เพื่อนกลับมาโสดด้วยกัน คุยกับแป้งไว้ว่าถ้าอายุสี่สิบแล้วยังไม่มีแบบสามีไม่มีลูก
ก็จะซื้อบ้านเรามาแชร์กัน
เอลล่าลูเอลล่าเออน่ารักมากก็รู้สึกทึ่งกับเขาอะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาแบบนั่งรถเหมือนอยู่ดีเขาก็เจ็บท้อง
สามีเขาก็แบบไปทำงานแล้วอยู่ดีเขาก็นั่งแบบเหมือนนั่งอูเบอร์ไปคลอดเอง
ค่ะดีจังเลยนะคะ คนสวยคนรวยเขานัดกันไปเที่ยวลอนดอน
ดิฉันชอบของนางอูเบอร์ไปคลอดเอง
แต่ว่าถ้าเป็นเราเราจะชวนไปเที่ยวที่ไหนกันดีคะ
ไปไหนคะพี่แจ๊ค ตลาดนัดหลังซอยนะคะ